สาวคนนี้ช่วงนี้กำลังมาแรงเนื้อหอมเหลือเกินนะคะ
หลังจากที่เธอโดดไปเล่นภาพยนตร์เรื่องแรกและประสบความสำเร็จอยู่พอสมควรเนี่ย
เขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่ามีการเข้าไปร่วมงานกับทางฝั่งต่างประเทศนะคะ
ตอนนี้ก็เตรียมส่งไปเข้าโรงฉายที่ต่างประเทศด้วย
ซึ่งน้องเชอปรางเนี่ยก็มีแพลนบินรัดฟ้าไปออกงานในต่างแดน
จะเป็นประเทศไหนบ้างรวมถึงเรื่องที่ไปขึ้นคอนเสิร์ตพี่เบิร์ต
เจ้าตัวรู้สึกยังไงไปฟังกันค่ะ
มีพี่เบิร์ตเป็นเหมือนกำลังใจแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจที่เราอยากทำให้คนอื่นมีความสุขบ้าง
ก็เป็นเกียรติมากเลยรวมถึงมีโอกาสแสดงต่อหน้าพระพักตร์ด้วย
ก็เรียกว่าตื้นตันใจเราไม่คิดว่าชีวิตนี้
จากเด็กผู้หญิงที่เคยนั่งดูคอนเสิร์ตพี่เบิร์ตในอดีตจะได้มาขึ้นแบบยืนอยู่ข้างๆ
แล้วก็จะมีไปที่ต่างประเทศอีกหลายประเทศต้องรอติดตามชมกันค่ะ
กับเราเป็นตัวแทนประเทศด้วยเนอะระดับหนึ่งก็เลยอยากทำให้ดีที่สุดค่ะ อ่าก็เดี๋ยวรอติดตามนะ คะสำหรับการบินลัดฟ้าไปฮ่องกงเพื่อร่วมงานกาล่าในครั้งนี้นะคะว่าเธอจะปังขนาดไหนนะซึ่งไป กับหนุ่มเจมส์แน่นอนพระเอกของเรื่องโฮมสเตย์นั่นเองนะค่ะ ใช่ ค่ะ